วันศุกร์นี้นะครับเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียก็จะเปิดฉาก
ขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับสิบแปดสิงหาคมถึงสองกันยายน
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมบอลชายเดินทางไปแล้วนะครับ
วันแม่แห่งชาติแล้วก็ได้ลงฝึกซ้อมผ่อนคลายกล้ามเนื้อกัน
หลายคนเนี่ยนะครับก็ดูแล้วเขาบอกว่าดูตื่นตัว
มีสมาธิกันโค้ดโย่งบอกแบบนี้นะครับนักเตะก็ยืดกล้ามเนื้อ
บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมเป็นการผ่อนคลาย
หลังจากที่เดินทางกันมาแล้วก็ฝึกซ้อมในช่วงเย็นนี้
ในกลุ่มบีของเราเนี่ยนะครับเกมแรกเจอกาต้าเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
หลังจากนั้นจะเจอบังคลาเทศสิบหกสิงหา
ต้านี่น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งต่อไป
ใช่แต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าเขาหยิบใช้ไปถึงชุดใหญ่ได้สักกี่คน
ซึ่งก็มีระยะเวลาพอสมควรนะครับถ้าสุดท้ายเนี่ย
รอบแรกก็เจอกับทางอุสเบกิสถานที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกีฬายอดฮิตนะครับวอเล็กบอลครับ

ทำการประกาศรายชื่อทีมวอเล็กบอลชายและหญิงในประเภทในร่มนะครับ
รวมไปถึงการแข่งขันประเภทชายหาดด้วยนะครับ

สมาคมนั้นตั้งความหวังเอาไว้ที่เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ
หลังจากที่สี่ปีที่แล้วสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแดงมาได้
ครั้งนี้นะครับคัมแบ็คกลับมาแล้วครับทัศน์ดาวนึกแจ้งนะครับ
หายจากอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายกลับมามีชื่อ
ติดทีมชาติอีกครั้งในรอบเกือบสองปี
ทีมชุดของชายเนี่ยก็ตั้งเป้าหนึ่งในแปดนะครับ
ว่าจะต้องติดให้ได้ในเอเชียนเกมคนนี้
ส่วนในประเภทชายหาดนะครับทีมหญิงนำทีมมาโดยคู่หูเอส้มครับวรพัฒน์สรดาลงกับธนรัฐาอุดมชวีนะครับก็เหรียญเงินครับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับไปถามคนนี้ครับนายสมพรใช้บางอย่างนายก
ก็เตรียมที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬานะครับ
ด้วยการเลี้ยงอาหารเย็นในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที
แล้วก็ทัพนักกีฬาวอเล็กบอลทั้งหมดนะครับ
ออกเดินทางไปที่อินโดนีเซียในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับ
ไต้หวันครับรอบจัดอันดับนะครับ
ทีมชาติไทยพบกับเวียดนามซึ่งรอบแรกไทยเคยชนะมาแล้วนะครับสามต่อ
เซตครั้งนี้ก็เหมือนกับรีแมชแล้วก็เป็นการรีลันเทปอีกครั้งหนึ่ง
จบแบบเดิมครับไทยชนะไปสามต่อสองเซต
แต่เพิ่มเติมคือเซตที่สี่ไฮไลท์จริงคุณวรปัตร
เพราะว่าต้องดิวส์กันถึงแต้มมโหลานนะครับ
เป็นเวียดนามที่ชนะไป สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ด อะดิวกันถึงขนาดนั้นอะ ครับ
ทำให้เสมอกันที่ สองต่อ สอง เซตแล้วก็ต้องว่ากันต่อที่เซตที่ ห้า ไทยก็ชนะไปนะครับ
เวียดนามจบครับจบที่อันดับเก้านะครับ
ส่วนไทยนั้นมีลุ้นที่จะจบอันดับที่ห้านะครับเพราะว่าในรอบต่อไป
รอบจับอันดับห้าถึงแปดนะไทยจะเจอกับเกาหลีใต้
ติดตามกันต่อนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถชมบันทึกภาพการแข่งขันของวันนี้ได้ด้วยทางไทยรัฐทีวีครับ
ก็ดีนะครับพูดถึงว่าได้หลุดไปเล่นในรอบนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนผู้เล่น
แล้วก็มีการฝึกซ้อมโค้งสุดท้ายเหมือนกันก่อนที่จะไปแข่งเอเชียนเกม